เรื่องของโทษแบนสุภาชัยใจเด็ดออกมาเป็นที่เรียบร้อยจะโดนใบแดงในรอบคัดเลือกต้องโดนแบนสองนัดครับ
มันมีผลต่อเนื่องมาถึงรอบสุดท้ายที่เราเป็นเจ้าภาพนี่แหละครับ
นั่นคือปัญหานะครับจังหวะที่สุภชัยโดนใบแดงคือภาพจังหวะนี้แหละครับ
เหมือนกับเขาวิเคราะห์ออกมาเห็นจากภาพเนี่ยตีความว่าสุภชัยเนี่ยเจตนาที่จะปล่อยหมัดนะครับ
เล่นนอกเกมใส่คู่ต่อสู้เป็นโทษใบแดงโดยตรงนะครับที่โดนไปนาที ห้าสิบเจ็ด
ในเกมที่แพ้เวียดนาม ศูนย์ต่อสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาในการชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก
ล่าสุดครับพอวิเคราะห์แบบนี้นะครับก็โดน แบนสองนัดซึ่งมีผลโดยตรงกับการแข่งขันรอบสุดท้ายที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพด้วย
แล้วก็ถูกปรับเงินอีก หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับเป็นเงินไทยใน สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ บาท ทีมไทยในรุ่นนี้นะครับจะเป็นเจ้าภาพรอบสุดท้ายเนี่ยวันที่แปดถึง
มกราคมปีหน้าแล้วก็จะคัดเอาทีมแชมป์กับรองแชมป์ แล้วก็อันดับสามไปเล่นโอลิมปิกเกมสองพันยี่สิบ
ญี่ปุ่นรวมกับทางเจ้าภาพนะครับอีกหนึ่งทีมก็คือญี่ปุ่นนะครับ
นั่นแหละครับคือโจทย์สำคัญว่าเราจะทำอย่างไรกับสองเกมที่ไม่มีเจ้าอามในช่วงแรกครับ
ไปดูกิจกรรมตามรอยเจกันหน่อยครับ ล่าสุดเนี่ยก็มีการเปิดตัวกิจกรรมนี้กันนะครับ
โดยอิเดมัสสึนะครับก็ร่วมกันจัดกับมูลนิธิเพื่อนักกีฬาไทยเปิดโครงการนี้ขึ้นมา
โดยมีคุณพ่อกล้องพบสงกระสินเป็นหนึ่งในทีมงานคัดเลือกเด็กใหม่ด้วยครับ
เขาจะคัดเด็กเนี่ยนะครับไม่ได้ เอาเด็กที่ติดเยาวชนทีมชาติมาเลย
เอาเด็กที่อายุ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปีครับที่ไม่มีดีกรีนะครับ
แต่มีความฝันจากทั่วประเทศมาคัดเลยครับ แล้วก็คัดให้เหลือ หกสิบ คนเพื่อเดินทางไปดูเกมระหว่าง
วันที่สิบสิงหาคมซึ่งนอกจากไปดูเกมแล้วเนี่ย
มีโอกาสฝึกซ้อมแล้วจะได้เห็นวิธีการใช้ชีวิตของชนะทิพย์ด้วยนะครับ
คือสิ่งสำคัญที่เขาบอกว่าเวทีอื่นจะไม่มีให้เห็น
รวมถึงสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนก้าวเป็นนักบอลอาชีพแล้วก็เป็นอนาคตของทีมชาติไทย
การคัดเลือกนะครับห้าภาคห้าสนามจะเริ่มที่ภาคกลางก่อนนะครับ
ก็จะเริ่มที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงวันเสาร์ที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม
ผู้สนใจครับเข้าไปดาวน์โหลดแบบฟอร์มใบสมัครได้ตั้งแต่วันนี้
เราเข้ามามอบโอกาสให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ที่ มีความฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
เราก็จะดำเนินการเฟ้นหาดาวรุ่ง หกสิบ คนที่จะไปตามรอยเจชนาธิปที่ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่นะครับในในรายการนี้ทุกๆท่านด้วยนะครับที่ที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจให้แก่เยาวชนในครั้งนี้ครับผม
เพราะว่าบอลญี่ปุ่นจะเล่นกันเร็วเล่นบอลกันวันทัชเก่งมากแล้วความสามารถเฉพาะตัว ทุกคนดี